สัปดาห์ที่ผ่านมาครับคริสยองการอมเบอร์เราคงทราบกันแล้วนะครับ
อดีตนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อย
เดินทางมาที่ไทยที่ภูเก็ตเอาถ้วยฟุตบอลนะครับ
บอลโลกมาโชว์ให้กับแฟนได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิด
แล้วก็ที่สำคัญมีการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนด้วย
ติดตามรายงานได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ปรากฏตัวในกิจกรรมโคคาโคล่าฟุตบอลคลินิก
ของคริสติยองการอมเบอร์ อดีตนักเตะทีมชาติฝรั่งเศส

รวมถึงสองผู้เล่นทีมชาติไทยจากสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ด
อย่างเจ้าต้นนริบดินวีรวัตโนดม
แบ็คขวาสุดหล่อและศาสลักไขประโคนกองหลังจอมฟิตนั้น
นับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอล
ให้กับเยาวชนในจังหวัดภูเก็ตและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาจำนวน ห้าสิบ คนได้เป็นอย่างดี
ซึ่งทุกคนจะได้เรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังจากไอดอลนักเตะเหล่านี้อย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะน้องพลึกหนุ่มน้อยวัย สิบสี่ ปีจากจังหวัดภูเก็ต
และกลุ่มเพื่อนที่ดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ
เนื่องจากจะได้สัมผัสกับอดีตแข้งระดับโลก
และนักฟุตบอลที่ชื่นชอบอย่างต้นนรึบดิน
ซึ่งทุกคนนั้นมีความฝันเดียวกัน
คือการได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพและก้าวไปติดทีมชาติไทยในอนาคต
รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้เจอกับนักเตะทีมชาติไทย
แล้วก็พี่ทั้งสามคนก็เก่งมากเลยครับ
นี่เขาสอนเทคนิคอะไรให้เรา
เทคนิคการรับบอลส่งบอลการยิงบอลแล้วก็การแย่งบอลครับ
ช่วยพัฒนาตัวเองได้สามารถเก่งขึ้นได้ครับ
แล้วก็เอาไปต่อยอดได้ที่อื่นได้หลายที่เลยครับ
ก็ดีใจครับและตื่นเต้นที่ได้เจอทีมชาติไทยด้วยครับ
ติดทีมชาติแล้วก็เล่นระดับโลกครับ
ขณะที่นรึบดินกองหลังสุดหล่อทีมชาติไทยอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความตั้งใจของเด็กๆทุกคนที่ได้รับโอกาส
ทำให้นึกย้อนถึงสมัยที่ยังไม่มีชื่อเสียง
หากวันนั้นขาดความมุ่งมั่นอดทนคงจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้
เมื่อก่อนผมเป็นเด็กผมก็ฝันว่าแบบผมอยากไปอยู่โรงเรียนดัง
ผมอยากไปติดทีมชาติผมอยากไปค้าแข้งเป็นนักบอลอาชีพ
อันนี้คือมันเป็นความฝันเราแล้วเราก็เก็บความฝันนี้เป็นแรงบันดาลใจเป็นเป้าหมาย
เพื่อที่ตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่งเราต้องไปแตะจุดนั้นให้ได้
น้องตั้งใจแล้วทำมันไปน้องอย่าเหนื่อยน้องอย่าท้อ
เพราะว่าเวลาที่พี่เหนื่อยพี่ท้อพี่จะคิดไว้เสมอว่าฟุตบอลมันเลี้ยงพี่
ฟุตบอลมันเป็นสิ่งที่พี่รัก ก็เก็บความตั้งใจนี้ไว้
พี่เชื่อว่าน้องจะเป็นกำลังหลักและเป็นอนาคตของทีมชาติไทยครับผม
ก็วันนี้เทคนิคพิเศษก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ
แค่มีทักษะพื้นฐานที่ตอนเด็กเราเคยฝึกมาอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เอามาสอนน้องครับผม
ให้โอกาสและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กเหล่านี้
ถือเป็นการสารฝันให้พวกเขาที่อนาคต
อาจจะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเตะก็เป็นได้

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน